สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เมื่อวานก็ขีดเส้นใต้เรื่องนี้
ว่าการที่นายทุนสีเทา จากเมืองจีน
มาเฟียจีนหรือมาเฟียประเทศไหนก็ตาม

เขาเข้ามาทำธุรกิจสีเทาผิดกฎหมายได้
เพราะเขารู้ว่าตำรวจบ้านเรามีจุดอ่อน
จุดอ่อนก็คือเจรจากันได้คุยกันได้
มีผลประโยชน์ตอบแทนกันได้
ฉะนั้นถ้าแก้ ก็ต้องแก้ตรงนี้

ถ้าไม่แก้ตรงนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้

เรื่อย
เมื่อวานเนี่ยพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาน
รองผบตร ก็พูดตรงกันกับที่ผมขีดเส้นใต้ไป

ท่านบอกว่าเมื่อไรที่เจ้าหน้าที่ ของรัฐเข้มแข็ง
ขบวนการเหล่านี้ก็จะไม่กล้าอยู่ในประเทศเหล่านั้น
จะต้องย้ายฐานไปประเทศอื่นต่อ
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐอ่อนแอ
กระบวนการเหล่านี้ ก็จะกลับมาอีก
ดังนั้นวันนี้ผบตรก็เน้นให้ปราบเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด
ฉะนั้นโจทย์ใหญ่ จึงอยู่ที่ว่าจะทำยังไง
ให้ตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐของเราเข้มแข็ง
คำตอบแบบกำปั้นทุบดินก็คือว่า

อย่าไปเห็นแก่สินบน อย่าไปเห็นแก่สวยที่เขาจัดให้
มันก็พูดได้แต่ว่านี่คือโจทย์ที่ยากที่สุด
สิ่งที่ผิดกฎหมายทั้งหลายทั้งปวง ดำรงอยู่ได้ก็เพราะจุดอ่อนเรื่องนี้
เราพูดกันมานาน ว่าสาเหตุหนึ่ง ที่ต้องรับสินบน ต้องรับสวย
ตำรวจเขาต้องมีเงิน เตรียมไว้ส่วนหนึ่งเพื่อความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่
คือไปซื้อตำแหน่ง ส่งนาย ส่งนายเพื่อจะให้มีตำแหน่งหน้าที่ก้าวหน้า
ส่งนายเพื่อที่จะให้อยู่ในตำแหน่งที่ เรียกว่าเป็นพื้นที่เงินพื้นที่ทองต่อไปได้
ถ้าไม่มีเงินไม่หาเงินจากเรื่องเหล่านี้แล้วจะไปหาจากไหน
คนทำมาหากินสุจริตใครเขาจะเอาเงินมาให้ตำรวจ ก็ได้อาศัยพวกนี้
แล้วทุนจีนเนี่ยมันจ่ายไม่อั้นมันหนากว่าในทุนเราเยอะ
คนไทยเปิดบ่อนจ่ายอีกราคาหนึ่งคนจีนมาเปิดบ่อนเขาจ่ายอีกราคาหนึ่ง
คนไทยผัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายจ่ายอีกราคาหนึ่งแต่นายทุนจีนเขาจ่ายอีกราคาหนึ่ง
คนไทยสู้ไม่ไหวหรอกครับไอ้เรื่องเอาเงินมาจ่ายกันพวกนี้
แล้วก็จะทำยังไง พอรู้ต้นตอแบบนี้แล้วก็อ่อนใจมันทำอะไรไม่ได้
แล้วยิ่งนับวันเนี่ย ระบบการส่งสวย มันก็ยิ่งยิ่งหนักขึ้นกว่าเก่า
เงินมากขึ้นกว่าเก่า แต่ก่อนเปิดบอลกี่ขอนกี่ขอนมีกี่โต๊ะโต๊ะละเท่าไหร่ รอบละ
ไหร่ อัตรามันไม่แพงมากเท่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันหนักเหมือนวงการเมืองอะครับ
ผมอยู่กับข่าวการเมืองมาตั้งแต่เขาซื้อสอสอเข้าพัก
ตอนนั้นเขาไม่เรียกว่าซื้อหรอกเขาเชิญสสเข้าพรรคมีค่าตอบแทนให้
เดี๋ยวนี้หนักกว่าเก่าเยอะ
ตอนที่พลเอกประยุทธ์ ประกาศยึดอำนาจและประกาศว่า
จะปฏิรูปการเมืองก่อน เพราะคิดว่าถ้าการเมืองดีอะไรก็ดี
ถ้าการเมืองไม่ดีอะไรมันก็ไม่ดี จะปฏิรูปการเมืองก่อน
บางคนยุบอกว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเลย
แล้วเป็นไงครับแปดปีผ่านไปการเมืองเลวร้ายกว่าเก่าเยอะ

เอาคนโน้นคนนี้เข้าไปอยู่ในพัก
ซื้อตัวมาอยู่ในพักเนี่ย แท้จริงไม่มีกฎหมายไม่มี
หลักฐานยืนยัน แต่เขาพูดกันถึงวงเงิน
ล้านแล้ว มันเป็นไปได้ยังไงครับ
มันเกิดความเลวร้ายเพราะเรื่องเงินพวกนี้กลับมาที่
การแก้ปัญหาตำรวจ ที่เป็นประเด็น เรื่องมาเฟียจีนหรือนายทุนจีน
มันก็ต้องไล่ดูทีละจุดทีละจุดจุดหนึ่งที่
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พูดเพราะท่านเคยอยู่มาก่อนคือจุดของตม.
ท่านบอกว่าต้องไปดูตั้งแต่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ถ้าตมหย่อนยานกระบวนการเช่นนี้จะเกิดขึ้นตลอดเวลา
ผบตรจึงเข้มงวดเรื่องตรวจคนเข้าเมือง
ขณะนี้การดำเนินคดีต่างๆอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล
เชื่อว่าจะออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องได้ภายในวันที่สี่วันพรุ่งนี้
ส่วนที่หลบหนีไปเนี่ย ไอ้เจ้าของคลับเนี่ย
หนีไปมุกดาหาร ก็ไปตามจับมาได้
ตอนนี้กลับมาดำเนินคดีควบคุมตัวอยู่ที่ห้องควบคุมตัวของตม.
ฉะนั้นตำนานเรื่องตมหากินกับคนต่างด้าวเข้าเมืองเนี่ย
มันมีมา โอ้ยผมเข้ามาทำข่าว สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนก็มีเรื่องพวกนี้แล้ว
ก็จะมีคนจีนที่จะมา มาเป็นนายหน้า

ตรตอนนั้นเขาเรียกอธิบดีกรมตำรวจ
แล้วคนนี้จะเป็นคนดำเนินการ

หัวหนึ่งโอ้โหหลายแสนเป็นล้าน

สมัยก่อนเมืองจีนเป็นคอมมิวนิสต์
ฉะนั้นถ้าหลุดออกมาจากเมืองจีนได้

หากินได้อย่างนี้เท่าไหร่เขาก็ยอมเสีย
ฉะนั้นเรื่องตมก็เป็นประเด็นหนึ่ง
ที่ผบตรบอกว่าต้องเข้าไปดู
ทีนี้ประเด็นเรื่องความเชื่อมโยง
ระหว่างนายทุนสีเทาจีน
กับนักการเมือง เขายัง
ไม่เอ่ยชื่อใครแต่เขารู้กันว่าเป็นอดีตรัฐมนตรี บิ๊กโจ๊กบอกว่าขณะนี้ยังไม่พบความเชื่อมโยง เพียงแต่ว่า มีบริษัทไปเกี่ยวข้อง
มีบริษัทไปเกี่ยวข้อง ยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่ผ่านมาได้เข้าไปตรวจอาคารของอดีตรัฐมนตรี
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ไม่พบความเชื่อมโยง
แต่รองโจ๊กบอกอย่างนี้ วันนี้เราแสดงให้เห็นว่า
การที่เราเอาจริง บังคับใช้กฎหมายจริง
และไม่ยอมให้คนเหล่านี้อยู่ในประเทศ แล้วมาทำผิดกฎหมาย
คนเหล่านี้ก็จะจะไปอยู่ที่อื่นไปหาที่อื่น
เมื่อไหร่เราหย่อนยานมันก็กลับมาใหม่

บ่อนศูนย์เหรียญ กระเจิงออกจากประเทศไทยไปหมดแล้ว
เพราะตำรวจเจ้าหน้าที่ของรัฐเอาจริง
พอเราเอาจริงมันก็ไปทำมาหากินที่อื่น
พอเราร้านหย่อนมันก็กลับมา

เราจะทำยังไงครับที่จะให้เอาจริงให้จังก็ต่อเนื่อง

เพราะมันเป็นผลประโยชน์ล้วน
ส่วนเรื่องนอกจากตำรวจแล้ว

ซึ่งเป็นต้นสังกัดของปปศ.
เมื่อวานนี้คุณสมศักดิ์เทพสุธินบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยกำลังดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของเครือข่ายนักธุรกิจต่างชาติ

ได้ร่วมกันสืบค้นดำเนินคดีอาอาญาและยึดทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์

ในหลายจังหวัดรวมแล้วเจ็ดสิบเอ็ดแปลง
และถ้ารวมกับสวยที่ได้อายัดทรัพย์สินเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วจะมีมูลค่ารวมกัน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท แล้วยังมีส่วนที่ยังไม่สามารถ
ติดตามได้ ทีนี้พอถามว่า ทราบหรือไม่ว่ามีคนไทยคนใดเกี่ยวข้อง
รัฐมนตรีสมศักดิ์ว่ามีข้อมูลในการทำงานต่างๆเราเน้นย้ำ
แต่บางครั้งข้าราชการยังไม่ตื่น ทั้งที่กฎหมายฉบับใหม่
กำหนดให้มีการคำนวณและตรวจสอบย้อนหลังสิบปี
ซึ่งถ้าพบว่าใครเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนค้ายาเสพติด ต้องถูกจับทั้งหมด
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่เราฟังข่าวทีไร
แล้วเรามีความรู้สึกมันเจ็บใจก็คือว่าไอ้พวกมาเฟียจีนเนี่ย
ต่างคนต่างมาอยู่เมืองเมืองไทย แล้วมาขัดแย้งกัน
แล้วมาทะเลาะกันแล้วมาแย่งผลประโยชน์กัน
มันก็มาทำร้ายกันจับเรียกค่าไทยมั่ง
นี่ที่เป็นข่าวกันอยู่เนี่ย เอาเข้ามาตัดไม้ตัดมือตัดนิ้ว
และเป็นการเรียกค่าไทย คนไทยเขาไม่ทำกันอย่างนี้
แต่คนจีนเนี่ยมันโหด พวกที่เป็นมาเฟียนะ
มันโหดและมันเฮี่ยม เราฟังข่าวทีไรขึ้นมาว่า
ทำไมประเทศไทย ต้องปล่อยให้ มาเฟียจีน
ที่มีความขัดแย้งมาแย่งผลประโยชน์กัน
แล้วมาทำอะไรกันแบบนี้ในประเทศไทยได้
อันนี้ก็ต้องฝากตำรวจไว้อีกเรื่องหนึ่ง
คนไทยฟังแล้ว มีความรู้สึกว่า ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำ